เปล่าว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีลมหนาวจากจีนแผ่ลงมาปะทะกับความร้อนชื้นในประเทศไทยทำให้เกิดเป็นฝนตกใช่ไหมคะ
แต่ล่าสุดลมหนาวดังกล่าวค่ะถอยร่นกลับไปแล้ว
บวกกับลมทะเลที่หอบนำความชื้น
ลักษณะแบบนี้ทำให้ประเทศไทยนะคะในช่วงกลางวันร้อนอบอ้าวคุณผู้ชม
แม้ว่าอุณหภูมิจะวัดได้ราว สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา
แต่รู้สึกร้อนจริงก็คือ สี่สิบ องศาค่ะ
ส่วนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ค่ะตอนนี้ยังวางใจไม่ได้
เพราะว่าภาคใต้ยังเป็นภูมิภาคหนึ่งนะคะ

มี สิบเอ็ด จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษ
ก็คือจังหวัดพัทธลุงสงครานราธิวาสปัตตานี
สุราธานีนครศรีธรรมราชยะลาพังงากระบี่ตรังและสตูน
เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งค่ะ The temperature is rising in many parts of the country. However, the southern area cloud is thickened during this afternoon, and some outbreak of rains will